เวลาอาการกำเริบร้องดัง

ปวดหัวจังเลยปวดหัวจังเลย
จนเราได้ยินเลยอยู่บ้าน ได้ยินเลย
ทำอะไรก็ละแล้วก็วิ่งมาปลอบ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

เข้าสู่รายการเกมโชว์หนึ่งเดียว

ที่ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ

นี่คือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เรายังเป็นกำลังใจเป็นเพื่อน
เป็นผู้ช่วยของเหล่าบรรดาคนรากญาติ

เป็นชายหรือหญิงร่างกายไม่พร้อม

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ก็เหมือนกับน้องคนนี้นะครับ
วันนี้เรามารายงานความคืบหน้าของ
เหล่าบรรดานักสู้ชีวิตที่มา

ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
และนี่เป็นอีกหนึ่งคนคุณป่าที่น่ารักมาก

น้องกีต้าเนี่ยครอบครัวเนี่ยปลูกบ้าน

เก่าก็จะมีมูลเป็ดมีอะไรมากมาย
เป็นที่ชอบของเหล่าบรรดาแมลงร้ายต่าง

ตั้งแต่ออกรายการของเราไปค่ะ
ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดบ้าง
ต้องไปชมค่ะน้องกีต้าค่ะ

หนูชื่อเด็กหญิงอวัสยาฉัตรเงินค่ะ

หลังจากที่ได้เงินจากทางรายการไปนะคะ

แล้วก็นำไปใช้หนี้ค่ะ ไปซ่อมตรงหัวนอนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ แล้วก็ไปซ่อมผนังบ้านข้างๆรอบ

ก็ไม่มีตะขาบมาขึ้นบ้านอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ

หมอทำขวัญเทวันนะคะ
ที่จ้างหนูมาโดยตลอดนะคะ

แต่งงานบวชงานทำขวัญนาคนะคะ

จะเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็จะกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปค่ะ

ตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้นะครับ

แต่ขอรับรองว่าดีขึ้นทุกคนนะครับ

แต่ละคนมานี่ก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไป

บางคนก็มีปัญหาเรื่องจิตใจ

เราไปรื้อฟื้นเรื่องราวของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ

พี่ชื่อสุภานามสกุลคงขัน

ธนาคารออมสินจังหวัดชลบุรี
มีหน้าที่ก็เก็บกวาด

ให้แม่แม่อยู่กำแพงเพชร
แล้วก็เอาเก็บเอาไว้ให้แฟนไปหาหมอจ้ะ

เป็นแฟนของพา

ความดันเบาหวาน

หัวใจ ท้องโต

ก็อยากบอกรักเขาครับ

เสื่อม แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า

ค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังรักษา
กินยาตามที่หมอสั่งค่ะ

ครั้งเขาป่วยแล้วทำงานไม่ไหว

เราเกิดเป็นคนจนเราก็ต้องสู้ดิ้นรนทำมาหากินไปด้วยกันเนาะ ค่ะ
เพื่อแม่เราแม่เราก็แก่แล้ว
เราก็ต้องอดทนเพื่อแม่ถึงร่างกายเราไม่ไหวเราก็ต้องฝืน
เพื่อแม่ของเราเนอะ จ้ะ
จากการที่เราอารวาสจากการที่เราไม่เคยดูโทรทัศน์เลย
ไม่ฟังเพลงไม่เข้าไกลใครสักคนเลย
หมอก็แนะนำให้กลับมาฟังเพลง
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
เราก็ฟังจนชินหูเขาเนี่ยเราก็ฮึดสู้
ว่าเราจะสู้เพื่อแม่เรายังตายไม่ได้

เพราะว่าหมอไม่ให้กลับยังไม่พ้นขีดอันตราย
พี่พาเขาก็มีความฝันของเขาเอง
คือในชีวิตเกิดมาไม่เคยได้แต่งตัวสวยเลย
สะดุดในรายการร้องได้ให้ล้าน
คุณเป๊กกี้สวยมาก
เพราะว่าในชีวิตไม่เคยมีเสื้อผ้าสวยใส่
กระทั่งเสื้อในตัวละสิบห้าบาทก็ไม่มีเงินซื้อ
ถ้ายังออกรายการต่อขอสวยแบบคุณเป๊กกี้สักครั้ง
ครั้งที่แล้วว่าสวยแล้วคุณคุณที่รัก
ครั้งนี้สวยหนักกว่าเดิมค่ะ
จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณพาผู้หญิงผู้แบกความทุกข์ไว้ล้นบ่าครับ
เชิญครับ ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ เชิญตรงนี้ฮะ แม่ขออนุญาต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

ยิ้มแย้มแล้วก็ชื่นชมความสวยของพี่พาขนาดไหน
โดยเฉพาะป้าแหววที่มาด้วยกันวันนี้เพื่อนข้างบ้านนะคะ
สวัสดีป้าแหววด้วยนะคะ สวัสดีครับป้าแหววครับ
สวัสดีค่ะ
สายตาของป้าแหววเลยตั้งแต่พี่พาเดินออกมา

เคยเห็นพี่พาสวยอย่างนี้มาก่อนไหม ไม่เคยค่ะ
สวยไหมเนี่ย สวยมากไหมครับป้าแหวว อืม สวยค่ะ สวยมากค่ะ นะฮะ
ก็ป้าแหววนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมครับของพี่พารู้จักกันมา
ตกยี่สิบปี ยี่สิบปีก็เรียกว่าโอ้โหรู้จักเห็นกันมาตั้งแต่ที่คุณพาเนี่ย
ยังไม่เป็นโรคซึมเศร้า ซึมเศร้านะฮะ ยัง
ใครอยู่แถวระแวกบ้านก่อนป้าแหววหรือพี่พา
ป้าแหวว ป้าแหววอยู่ก่อน แล้วก็ย้ายตามกันมา
เดิมทีรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว

ตั้งแต่บ้านเดิมกับบ้านเดียวกันอยู่กำแพงเพชรเหมือนกัน
ก็เลยพากันมาเลยก็รับจ้างไปเรื่อย
พากันหากินอยู่ที่พัทยาเป็นยี่สิบปี
แหววนี่ก็คือเป็นผู้ดูชีวิตเห็นชีวิตพี่พามาตั้งแต่ยังไม่มีลูก
แต่งงานมีแฟนจนมาไม่สบายเป็นโรคซึมเศร้าคือเห็นมาทั้งหมด ค่ะ

ตรงกันข้ามนี่ก็เวลาอยู่ในบ้านนี่ก็แหมถ้าไม่ร้องดังจริงก็ไม่น่าจะได้ยิน
นั่นก็หมายความว่าเวลาอาการกำเริบร้องดัง

กรีดร้อง ปวดหัวจังเลยปวดหัวจังเลย
จนเราได้ยินเลยอยู่บ้าน แล้วเวลาอยู่ที่บ้านแล้วได้ยินเสียงพี่พาร้อง ได้ยินเลยค่ะ

ทำอะไรก็ละแล้วก็วิ่งมาปลอบปลอบใจ
วิ่งมากอดทำใจเย็นๆหายใจลึกๆทำใจให้สบาย
เดี๋ยวก็หายเนาะลูกเนาะอะไรอย่างงี้แล้วก็นวดหัวนวดอะไรให้แก
โชคดีจังที่ได้อยู่บ้านใกล้กันได้มีที่พักหัวใจบ้างสำหรับพี่พา
แหวววันนี้มาเป็นแฟนคลับเอฟซีคนเดียวเลยอยากบอกอะไรกับคุณพาครับวันนี้

ฟ้าถึงฟ้าไม่มีใครก็ยังมีป้าแหววนะ
แล้วตอนนี้ทั้งป้าแหววทั้งพาไม่ได้มีแค่สองคน
ยังมีพวกเราทั้งหมดนะตรงนี้นะ

จริง
ที่พากลับไปนี่สามีออกจากโรงพยาบาลแล้ว ออกแล้วตอน
แล้วตอนวันนี้จะมาถ่ายรายการ

ด้วย ก็กลับไปอยู่จุดเดิมสามีก็กลับ

ไต ไตเป็นหนักเลย
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
รอบเนี้ย หนักกว่าคราว
ที่นอนอยู่ที่ครั้งแรก ตอนแรกว่าจะให้ออกมา หนักกว่า
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
ได้สองวันก็ต้องกลับมา แหม
น่าจะมีโอกาสได้มาเชียร์คุณพาสักนิด
พี่พารอบนี้หมอบอกกับพี่พาว่าไงมั่ง
เอาจริงคุยกันแบบตรง ทำใจ
ไว้หรือยังกับเรื่องนี้พี่พา ทำใจจ้ะ
บอกกับเราว่ายังไงบ้างเอาดี
เป็นเยอะนะ คราวเนี้ย
เราก็ไปแอบร้องไห้
ไปแอบร้องไห้แล้วคุยกับตัว
ว่าไงพี่พา คุยไม่ไม่คุยได้แต่
ร้อง หมายถึงว่า น้องชายก็
เสีย นี่ก็จะมาต่อแฟนอีกแล้ว
สติแตก วิ่ง
ในหมู่บ้านวันที่น้องตายอะ
พี่วิ่งวิ่งอยู่คนเดียวอะ
วิ่งไปที่งาน
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
ลูกๆก็หลับกันหมดแล้วพี่ก็ผ้า
นึง แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา พอเช้า
ไปไม่ไหวเลย วันนี้เหมือนกับ
วันนี้พรุ่งนี้จะเผาแล้ว ก็บอกว่า
บอกกับพี่สาวบอกอย่าอย่า
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
อยากกลับไปกอดน้อง
แล้วก็นึกถึงวันที่สมัครมา
น้องเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกัน จะพาน้องมา
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
ไม่มีโอกาส แล้วนี่ก็มาเริ่ม
มีอีก มาสามีอีก
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
แล้วตอนนี้พี่พากลับไปในสามีออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วตอนนี้จะมาถ่ายรายการ
บอกกูอยากกลับบ้านแล้ว

ถ้าเราควบคุมไม่อยู่อะ แล้ว จ้ะ

มาให้แม่ด้วยนะนี่ชาวบ้านเขาก็บอกว่า

สั่งโรงทำไมอืม

สวยให้แม่

วิ่งไปที่งานศพนึงที่เขาเอาน้องไว้ที่วัด

ถ้าสามี อยู่

ถึงพี่พาจะอ่อนแรงนะแต่ถ้าพี่พาตั้งใจมองให้ดีนะ
รอบตัวทั้งหมดเลยโดยเฉพาะที่นั่งอยู่ตรงหน้านั่นน่ะ
แหววเป็นเพื่อนที่ดีจริงนะ
กี่ครั้งที่เขามาช่วยเราเวลาเราควบคุมตัวเองไม่ได้
หลายครั้งอยู่จ้ะ แล้วก็ไปไปไปปรับทุกข์กับแก เนี่ย อื
กี่ครั้งที่วิ่งไปกรีดร้องแล้วแกมานวดหัวให้
มาปอบอารมณ์ให้เราว่าเราต้องทำอะไร
พี่พาต้องเริ่มคิดในเรื่องดีที่คนรอบตัวมอบให้บ้าง

ชีวิตพี่พาเนี่ยนอกจากแต่งตัวสวยแล้วมีความสุขแล้ว
อะไรที่ทำให้เรามีความสุขอีก

โอ้ตอนลูกมาอยู่นี่ไม่มีนาคให้รำเลย กี่ปี

วันนี้คุณป่านุ่มจะบวชพอดี

แล้วล่ะก็จะมีกองยาวมาสักหน่อยไหมล่ะ
อะใครโห่ให้ทีอะใครต้นเสียง

โอ้นี่คือความสุขลำหน้านาค

ได้เงินทุนไปสู้ชีวิตด้วยพี่พานะ
แข่งเลยนะอารมณ์ดีแล้ว
คุณพานะร้องไปได้แล้วทั้งหมดสองเพลงนะครับ
คราวที่แล้วรับไปแล้ว
วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สาม

และคุณพาบอกกับเราว่าต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิต

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เป็นอินโทรเพลงค่อนข้างใหม่วัยรุ่น
เหมาะกับวัยสาว

แก่ก็ชอบยังไม่แก่หรอกยังสวยอยู่เลย

เพลงนี้ถือว่าเป็นดนตรีบำบัดของเราไหม

ฟังแล้วมีความสุขไหมกับเพลงนี้

ติดขัดตรงไหนคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย

เกินหนึ่งคำไหมฮะหลายคำไหมฮะ

คำไม่ได้คำเดียวก็ไม่ได้แล้ว

ตัวช่วยอยู่นะครับมาบอกสิทธิ์ให้ทราบกันก่อน
คุณพาตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นนะครับ
ถ้าคุณพาอยากได้เท่านี้ก็ได้

พอแล้วอยากกลับไป ทำอย่างอื่นดีกว่า
ก็รับไปเลยสองหมื่นแล้วบอกผมว่าหยุด

บอกว่าสู้ต่อถ้าสู้แล้วห้ามร้องผิด
ถ้าไม่ให้ร้องผิดก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ

ตอนนี้มาบอกผมก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณพาครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

คุณพาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

เชียร์กันทั้งสตูและมั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็คงจะต้องเชียร์ให้ใช้เช่นกัน
ครับอยากได้อะไรมากที่สุด

ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ

มาดูครับแผ่นที่หกตัวช่วยก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ผมถามคุณพาไปแล้วว่ามันมีปัญหาเนี่ย

ผมว่าเกินหนึ่งคำ

มันช่วยได้แค่คำเดียวในกรณีที่คุณพาร้องผิด

ตักกะแล้วมันไม่พอ
ต้องคิดใหม่นะครับ
เอาละครับตัวช่วยที่เหลืออีกสองแผ่นนะครับ

ใช้จ้า

โอ้ย

นั่นก็คือแผ่นที่หกร้องผิดได้หนึ่งคำ

ห้า

ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับก็คือ

ร้องเพลงเก่งเป็นเพลงที่สาม

อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีตรงนี้นะมา
เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำยุงยั่ว
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บอกเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไรเห็นมี
แต่แกล้งเสียดแทง
หรือไทยแล้วเหลือทน
ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต